พาคุณผู้ชมไปดูศึกข้ามสายพันธุ์กันหน่อย
ฝั่งหนึ่งคือตุ๊กแก่ฝั่งหนึ่งคือเจ้าส้มเป็นแมว
แมวตัวสีส้มมันพยายามจ้องกันสู้กันไปสู้กันมา
แมวเปิดก่อนตบหน้าตุ๊กแกไปฉากหนึ่งค่ะ
ไม่เอาก็จะเขาไม่แคร์ เป็นยังไงบ้าง เฮ้ยจะบอกว่าตุ๊กแก่ใจนักเลงมาก
แมวหมู่ แมวหมู่ สามรุมหนึ่ง แมวหมู่แมวหมู่

แล้วยังไงต่อ เขาก็สู้นะคะ ตุ๊กแก่ส่งเสียงขู่แขกแขกนี่นี่นี่ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วนี่นี่ เขาก็สู้นะ
ขู่ไงนะขู่ไงนะ แคลกใช่ไหม เหมือนเกายังไงไม่รู้
คุณผู้ชมแล้วดูสิดูสินี่ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแล้วเจ้าของคลิปบอกเฮ้ย ดุเหมือนกันนะ ดุเหมือนกันเห็นไหมล่ะ นี่ไงเสียงขู่มัน
เห็นไหม ส่งเสียงขู่นะจ๊ะไม่ยอมไปเออถ้าคนใจไม่ถึงจริงนะ สามรุมหนึ่งแบบนี้หนีแล้วนะไม่ยอมไปไม่ยอมหนีนะคะ
เอามาโพสต์ไว้ชาวเน็ตไปคอมเมนต์ทิศทางเดียวกันเลยบอกโอ้ยตุ๊กแก่ตัวใหญ่มากน่ากลัวมาก
ตัวใหญ่ไหม เออเพิ่งมาดูตุ๊กแกว่าเฮ้ยสรีระกับแมวแล้วตุ๊กแกนี่ตัวใหญ่เลยนะ
ตัวใหญ่มากคือถ้าเกิดว่ามันอยู่เดี่ยวๆมันก็ดูใหญ่ แต่พอมาเปรียบเทียบกับแมวแล้ว มันดูใหญ่กว่า หมายถึงว่าเปรียบเทียบ
คือมันใหญ่กว่าตุ๊กแกบ้านทั่วไปอะ ถูกค่ะนี่แหละค่ะบางคนก็ดราม่าบอกว่า เจ้าของเนี่ยมัวแต่ถ่ายคลิปอยู่นั่นแหละเดี๋ยวน้องก็โดนกินเนาะ ทำไมอะ
น้องแมวเหรอ โอ้โห โดนกัดอะดิ อืม นี่ไง น้องตุ๊กแกกลัวว่าโดนตุ๊กแกเนี่ยจะโดนแมว ใครจะกินใครล่ะ
เออนี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้เรามีโอกาสสอบถามไปที่คุณสุมีนาเจ้าของคลิปนะเธออัปเดตบอกว่า
จากนั้นมันก็ปีนกำแพงหนีไปสุดท้ายศึกต่างสายพันธุ์จบลง
ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายนะคะคุณสุมินาบอกว่าคือเมื่อก่อนเนี่ย
ตอนที่ก่อนที่จะเลี้ยงแมวเนี่ยนะคะปรากฏว่าตุ๊กแกก็เข้าบ้านเหมือนกันนะ
แต่ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้แล้วจะหนีไวมาก
แต่พอเอาแมวมาเลี้ยงตุ๊กแก่ตัวใหญ่กว่าเดิมอีกจ้า
คราวนี้มาดุด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ
เออแต่เธอฝากนิดนึงชาวเน็ตอย่าดราม่าเลย
เธอไม่ได้เออจะให้เป็นการทรมานสัตว์อะไรแบบนี้หรอก
สุดท้ายแล้วเห็นไหมเอาม็อบไม้ถูพื้นมาเขียง
ไล่ไปไล่ไปไม่มีใครเจ็บใครตาย ครับ นะคะ

พูดเล่น เอาพาไป